มาแล้วจ้าตลอดตลาดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

วันนี้พาไปเช็คราคาอาหารทะเลกันก่อนเลยค่ะ

ราคาปลากระพงขาววันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หึกกล้วยค่ะสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มากันที่ราคาของผักกันต่อเลย
หล่ำปลีเขียวค่ะเก้าบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพายี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และกระเทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ราคาผักมีการปรับขึ้นลงเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ